ดูน้องไทก้านะคะก็เป็นแฟนของเชอรี่อีกทีนึง
ลูกพ่อเพชรจ้าชอบมาก เอฟ ซี เลย
อย่างที่เธอบอกเขาจีบสาวไปแล้วนะคุณผู้ชม
แค่สองขวบเนี่ยดิฉันสไลด์ดูไอจงไอจีคุณพ่อคุณแม่เขาลงอะ
แต่ละคลิปน่ารักน่าเอ็นดูจริงค่ะ

แล้วเขาบอกว่าอยากจีบด้วยบอกพ่อเออนะคะ
คลิปจะเป็นยังไงไปดูเลยค่ะ เจอสาวอีกแล้ว

น้องเนมเขาอยู่ไหนคะพาไปดูดิ

ใครเสี้ยมใครสอนวะเนี่ย ใครเสี้ยมใครสอนวะเนี่ย แอบมองเขาอยู่
เขาไม่รู้หรอก ปวดฉี่ ช่วงนี้แสบมากแสบสุดๆเลยแสบขึ้นทุกวันชอบผู้หญิง
และแบบจะจีบสาวเออะจะจีบสาวถ้าตามดู
ในคลิปเนี่ยคือชอบสาวมาก ได้น่าจะ ได้ใครคะ
ได้พ่อมาเต็มดูสาวเลยเขาบอก
เขาแอบดูสาวแล้วเขาจะจำได้ทุกคน

จะชอบสาวเกาหลี

สมวัยอะ เอ็นดูเอ็นดู ใช่ วัยกำลัง